คุณผู้ชมไปดูต่อกันหน่อยกับเหตุการณ์ที่บอกเลยว่าทั้งเจ็บทั้งงง
เย็บกระเป๋าคนหนึ่งคุณผู้ชมนั่งดื่มเบียร์กับเพื่อนอยู่หน้าบ้าน
บ้านตัวเองแท้เลยนะจู่มีผู้ชายคนหนึ่งเดินผ่านมาหน้าบ้าน
แล้วก็ถามว่าเฮ้ยมองหน้าเหรอ เขาตอบไปชัดเลยไม่ได้มอง
ตอบปุ๊บยิงสวนปั๊บแบบนี้เลยคุณผู้ชมค่ะโอ้โหงงกันตาแตกเลยค่ะ
นี่ค่ะตำรวจสพรัฐนาธิเบสที่จังหวัดนนทบุรี
เข้าตรวจสอบเหตุคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บภายในบ้านทาวน์ฮาวส์สองชั้น
อยู่ในตำบลท่าทรายอำเภอเมืองนนทบุรี
คือหน้าบ้านเนี่ยเจอกับปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดซุปเปอร์จำนวนสองปลอกค่ะ
แล้วก็กระสุนปืนขนาดเดียวกันหนึ่งนัด
นอกจากนี้เนี่ยมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนก็คือนายชนะพลคุณทาอายุสี่สิบเอ็ดปี
คุณพี่เขาเป็นช่างเย็บกระเป๋าหนังนะคะแล้วก็เป็นเจ้าของบ้านหลังที่เกิดเหตุด้วย
ได้รับบาดเจ็บถูกยิงเข้าที่ข้อเท้าขวาค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะ
จากการตรวจสอบค่ะ สอบถามนายชายุทธนิชโชธนะคะอายุ สามสิบสาม ปี
นายชัยนิดเนี่ยเป็นเพื่อนคนเจ็บแล้วก็เป็นคนเห็นเหตุการณ์
เล่าให้ฟังว่าตอนที่เกิดเหตุนี่นะก็คือนั่งดื่มเบียร์กับนายชนะพล
อยู่กันสองคนหน้าบ้านเลยสังเกตเห็นผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณยี่สิบห้าปี
เดินผ่านหน้าบ้านไปหลังจากนั้นครึ่งชั่วโมง
คนที่เพิ่งเดินผ่านไปเนี่ยเดินย้อนกลับมา
แล้วก็ถามดังว่าเฮ้ยมองหน้าทำไมอ๋อ
ตัวเขาก็เลยตอบกลับไปบอกว่าไม่ได้มอง
แล้วผู้ชายคนดังกล่าวนะเดินเข้ามาในรั้วบ้านเลยค่ะ
แล้วก็ชักอาวุธปืนออกมาจากเอวยิงใส่ข้อเท้านายชนะพล
คุณฟังดีนะคือยิงใส่คนที่ไม่ได้ตอบนะ
ยิงใส่เจ้าของบ้านถามคนนี้แต่ยิงอีกคนหนึ่ง
งงไหมล่ะนะฮะหันบอกว่ายิงออกไปสองนัด
แต่ว่ากระสุนมันขัดลำกล้องหนึ่งนัดค่ะ
คนร้ายก็คัดลูกกระสุนออกแล้วก็วิ่งหลบหนีไป
ตัวเขาเองเนี่ยพยายามวิ่งตามคนร้ายแต่วิ่งไม่ทันนะฮะ

ก็เดินผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงครับก็เดิน
ก็เดินกลับมา ก็เดินเข้ามาถามยืนอยู่ตรงนี้ครับ อืม

ผมก็ผมก็บอกว่าผมไม่ได้มองพี่ผมไม่ได้มอง

แล้วก็

คุณผู้ชมทั้งเจ็บแล้วก็งงด้วย
ผิดอะไรวะนั่งอยู่หน้าบ้านตัวเองแท้

เขาด้วยเออแล้วก็ไม่ได้ตอบคำถามเขาด้วย

ต่อมาค่ะตำรวจชุดสืบสวนได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณจุดเกิดเหตุ
พบว่าหลังจากที่คนร้ายก่อเหตุเสร็จนะ
เขาถอดเสื้อนะเออถอดเสื้อทิ้ง
เอาไปทิ้งในป่าย่าใกล้กับจุดเกิดเหตุ

ขณะนี้ตำรวจอยู่ในระหว่างติดตามตัวนะคะ

เสื้อที่เขาถอดทิ้งไว้แล้วเขาก็ปีนกำแพง

แถวนั้นหมู่บ้านกล้องวงจรปิดเพียบ